หลังจากที่มีคำสั่งออกมาว่าห้ามรถจักรยานยนต์ขึ้นสะพาน
รวมทั้งลงอุโมงก็เป็นเรื่องที่ทำให้กลุ่มของคน
คนขับรถจักรยานยนต์ไม่พอใจออกมาร้องขอความเป็นธรรมด้วยนะฮะ

แล้วจะลงอะไรลงเรือก็ไม่สะดวกไปอีกนะคะ
เพราะฉะนั้น สิบโมงเช้าที่ผ่านมานี้ค่ะ
ทางด้านของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรมแล้วก็ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
กว่าสามร้อยคนนะคะไปรวมตัวกันอยู่ที่หน้าสารปกครองตรงถนนแจ้งวัฒนะ

ขอให้สารปกครองเพิกถอนคำสั่งที่สั่งห้ามไม่ให้รถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานแล้วก็อุโมงค์ค่ะ
ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมและผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์กว่า สามร้อย คน
รวมตัวกันบริเวณหน้าสารปกครองถนนแจ้งวัฒนะ
หนังสือร้องเรียนต่อสารปกครองให้พิจารณายกเลิกคำสั่งข้อบังคับ
กรณีกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชน มีคำสั่งห้ามรถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานและลงอุโมงค์ในกรุงเทพมหานคร
โดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมบอกว่า
จากการศึกษารายละเอียดและข้อบังคับตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสาร
พบว่าการประกาศใช้ข้อบังคับห้ามรถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานและลงอุโมงค์ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนั้นอาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เพราะไม่มีการตีพิมพ์ข้อมูลนี้ลงในราชกิจจานุเบกษา
ประกอบกับขณะนี้ พระราชบัญญัติการจราจรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ก็เลยมายื่นคำร้องให้ศาลปกครองช่วยพิจารณาไต่สวนฉุกเฉินคุ้มครองชั่วคราวให้รถจักรยานยนต์สามารถขึ้นสะพานหรือลงอุโมงค์ได้
ฝ่ายสารปกครองรับเรื่องไว้แล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาสำนวนคดีว่าจะสามารถไต่สวนฉุกเฉินได้ทันทีหรือไม่
และสารจะมีการนัดมาไต่สวนอีกครั้งต่อไปค่ะ